เขาตั้งใจทำราคาให้น่ารักแบบนี้มาเป็นจุดขายเลยล่ะครับ
ตอนนี้ได้เวลาลองของใหม่ราเมงอนุสวรี
เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ขายชามละแค่ยี่สิบห้าบาท
แบบนี้กันบ้างแล้วล่ะครับ โอ้ยหอมมากเลย
แล้วนี่เขาทำกันสดสดเลยนะเนี่ย อุ้ยเครื่องก็เยอะแยะเต็มไปหมด
อู้เมนูก็เยอะเต็มไปหมดเลยอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณจิ๊บใช่ไหมคะใช่ค่ะนี่แหละค่ะคุณจิ๊บเจ้าของร้านราเมนนะแห่งนี้
วันนี้ใบตองอะชวนพี่แอนซีเรียมาทานราเมนร้านคุณจิ๊บด้วยกันนะ
ระหว่างที่รอพี่แอนไปเอาของมาให้ค่ะเดี๋ยวให้คุณจิ๊บแนะนำก่อนว่าเรามีเมนูอะไร
จุดเด่นของร้านเป็นยังไงรวมไปถึงที่สำคัญเลยนะ
เป็นการเปิดร้านในยุคโควิด ใช่ไหมคะ มันค่อน ข้างจะท้าทายกับเรานิดนึง ค่ะ ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นคือยังไงคะ อืม ค่ะ จะเป็นเลขานุการบริษัทอสังหามาก่อนนะ คะ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุก็คือขับรถหลับในชนสามคันรวดเลย ชนจนแบบหน้ายุบเข้ามาแล้วก็คือเกือบหม้อน้ำแตกเลย
เป็นเหตุให้ว่าสามียื่น คำขาดว่านั้นหยุดไม่ต้อง ทำงาน อืม อืม เรารู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนที่ระหว่างที่อยู่บ้านเลี้ยง ลูกใช่ไหมคะก็ รู้สึกว่าเราเบื่อเราเคยพบเจอผู้คนค่ะ อืม
เราเคย ใช้แบบว่าความคิดอย่างเงี้ย ค่ะแล้วแต่การที่ต้องมาอยู่บ้านเฉยๆเนี่ ยคือมันจะไม่ใช่ทางเราแหละ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยคิดอยากทำนู่นทำนี่ ใช่เราก็เลยคิดอยากทำแล้วทีนี้เรารู้จักกับเพื่อนญี่ปุ่นที่ เขามาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ แรก ๆ แล้ว อื ม ค่ะ
เราก็เลยอะได้จังหวะพอดีเราเลยชวนเขาว่า เขาทำอาหารเป็นเลยแบบลองมาเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นแถวบ้านจิ๊บกันไหม อืม อ๋อ
ลองดูเริ่มแรกก็คือมีแค่เจ็ดเมนูมีเมนูอะไรบ้างนะตอนนั้นมีหลักหลักก็เป็นยากิโซบะแล้วก็ข้าวหน้าดงบุหรี่ต่างต่างนะคะ
จะเป็นอาหารญี่ปุ่นจานร้อนคือทำเสร็จแล้วเสิร์ฟ ราคาหลักสิบเองค่ะ น้องใบตองค่ะค่ะ ขายในราคายังไงบ้างอ๋ อค่ะ
เพราะว่าเชฟญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นคนคิดสูตร ทุกอันเลย ส่วนเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าคนเป็นแคชเชียร์เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
จนตอนหลังเราเริ่มมาฝึกโดยเชฟจะเป็นคนบอกสูตร พัฒนาสูตรกันแล้วจิ๊บก็มีไปเรียนเพิ่ม
ไปศึกษาเพิ่มแล้วก็เริ่มกันตั้งแต่ หั่นเนื้อสัตว์การใช้มีดหั่นหมูหั่นผักค่ะ ค่ะ
การแกะกุ้ง การเตรียมซอสจนแบบ ค่ะ โหคือ เรียนทุกทุกขั้นตอนตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบถูก ไหม ไม่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แค่ว่าไปถึงแล้วเปิดแก๊สทำเลย ต้องเตรียมวัตถุดิบให้ได้ก่อน ไม่ได้ เลยค่ะค่ะ
ร้านแรกเนี่ยเปิดเป็นร้านข้าวหน้าต่าง ยังเปิดอยู่ไหมคะ ใช่ ยังเปิดอยู่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ยังเปิดอยู่ชื่อร้านว่าร้านปลื้มสุโก้ยนะคะ แวะไปชิมกันได้ค่ะค่ะ อยู่แถวไหนนะคะ
อยู่ลำลูกกาคลองสี่ค่ะ แล้วก็มีหลายสาขานะคะ อ๋อ ร้านปลื้มสุโค่ยใช่ไหมร้านไม่เล็กนะ
ค่ะก็พอได้อยู่ค่ะตอนนั้นลงทุนไปประมาณแสนนิดๆก็ทำประมาณสองปี
ได้กำไรแล้วเราก็ขยับกลายมาเป็นสามสาขาและแล้วก็มีคนมาซื้อแฟรนไชส์ไปค่ะ
ตอนนี้มีแฟรนไชส์เยอะแค่ไหน ค่ะ ของร้านปรุงสุขก็มีแฟรนไชส์สองสาขา อ๋อ
อย่างนี้นี่เองคุณจิ๊บขายอาหารญี่ปุ่นราคาหลักสิบมาตั้งแต่ทำร้านปื้มสุโกย
ราคาเบาที่เข้าถึงคนได้ทุกกลุ่มทำให้ขายดิบขายดีที่สำคัญเนี่ยครับ
คุณจิ๊บยังเอาหนึ่งเมนูเด็ดของร้านเดิมมาต่อยอดกลายเป็นร้านน้องใหม่
ชื่อราเมงนะชื่อนี้นี่แหละครับว่าแต่ทำไมถึงเลือกราเมงมาทำล่ะครับเนี่ย
คือจิ๊บชอบทานราเมนอยู่แล้ว แล้วเวลาไปทานราเมนเนี่ย เราก็จะได้เป็นราเมนชามใหญ่ ใช่
เราทานชามเดียวเราอิ่มแล้ว ไม่หมดใช่ค่ะ อิ่มแล้วไม่หมดด้วยบางที
แล้วก็เอ๊ะแต่เรายังรู้สึกว่าเราอยากทานหลายซุปอยู่เลย
อันนั้นก็เลยเป็นไอเดียต่อยอดว่านั้นเราทำเองดีกว่า
ค่ะ เพราะเรามีมีสูตรมีอะไรของเราแล้วเราก็เลยเอาคุณภาพและราคามาเปรียบเทียบกันจากวัตถุดิบนะคะ
แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าได้ทาน แต่อย่างเงี้ยราคาของวัตถุดิบอย่างเช่นหมูชาชูใช่
ที่เราต้องใช้เป็นเป็นวัตถุดิบหลักในราเมนราคามันสูงกว่าพวกหมูสดที่เอามาทำก๋วยเตี๋ยวอีกนะคะ
ขายในราคา ยี่สิบห้า บาทได้หรอ ได้ค่ะ อันนี้คือเราก็เอาสูตรที่เราอยากได้มา
เราก็ได้ราคาที่ถูกมา ใช่ และคุณภาพที่ดี
ค่ะ แต่จริงๆกำไรก็ไม่เยอะนะคะ น้องใบตองค่ะ แต่ว่าเราอยากให้คนเนี่ยได้มาทานบ่อยๆ มากกว่า เข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายได้หลากหลายค่ะ
การเลือกทำเลตั้งร้านทำไมถึงต้องมาเป็นอนุสาวรีตรงนี้
ก็คือเป็นเกิดจากความบังเอิญที่ว่าเรามานี่แล้วเราก็เหมือนมาชนกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพอดี
แต่ว่าคือใจเราเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาชนแต่เราอยากได้ย่านศูนย์การค้าที่ในราคาเช่าเราไหวค่ะ
มาถึงร้านถึงครัวทั้งทีขออนุญาตให้คุณจิ๊บพาบุกไปในครัวได้ไหม

เห็นว่าครัวที่ทำอยู่เนี่ยมันมันเหมือนญี่ปุ่นจริงมากเลยอะเดี๋ยวขอเข้าไปดูด้านในขอลองทำด้วยได้ไหมคะ

ก็เข้าครัวมาแบบญี่ปุ่นมากก็เลยต้องทำตัวให้กลมกลืน

เอามาเราพูดถึงเรื่องของจุดเด่นของราเมนกันหน่อยว่าจุดเด่นจริงของราเมนคืออะไรคะ
ค่ะ จุดเด่นของราเมงก็คือเส้นที่เหนียวนุ่มนะคะ แล้ว ก็น้ำซุปที่เข้มข้น อืม
เส้นราเมนเราก็สั่งทำพิเศษเลย ก็คือมีความเหนียวนุ่ม เราจะแบ่งไว้ต่อชามเลย
เพื่อว่าเวลาลูกค้ามาก็ลวกได้เลยเดี๋ยวเราลวกโชว์กันเลยดีกว่า นะคะ อะ มา
แล้วเวลาลวกเส้นยังไงคะ?
เวลาลวกเส้นใช้เวลาการลวกสองนาที อันนี้เส้น่ ที่ลวกเสร็จแล้วนะ นี
ได้แล้วค่ะ ลงไปเลย
เยี่ยมไปเลยล่ะครับน้องใบตองดูจากเมนูในร้านแล้วเยอะไปหมด
แยกไม่ออกเลยล่ะครับว่าแต่ละซุปคืออะไรแต่ละชามอร่อยแตกต่างกันแค่ไหนไหน
น้องใบตองฝึกทำแล้วก็ล้วงความลับแต่ละซุปมาให้รู้กันหน่อยครับว่าทำจากอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นซุปโชยุนะคะ จะเป็น ซุปซีอิ๊วญี่ปุ่น ค่ะ

อันนี้เป็นซุปอาบุระค่ะ จะมีความขลุกขลิกอาบุระ

ทงคัตสึค่ะ เป็น ทงคัตสึที่เป็นน้ำซุปกระดูกหมู ทงคัต สึ
อันนี้เป็นซุปอะไรคะ ซุปปลาอันนี้เป็นซุปปลาค่ะ
ส่วนอันนี้ คือซุปแกงกะหรี่นี่คือไม่เคยเห็นนะอันนี้เป็นซุปแกงกะหรี่ค่ะ
อันนี้ซุปเกาหลีของเราก็คืออย่างที่บอกก็คือไม่ฉุนเลย อ่า
เรียบร้อยค่ะเท่าที่ดูเนี่ยนะใส่เครื่องแน่นอยู่นะ
เครื่องเนี่ยแน่นจริงอย่างที่น้องใบตองบอกเลยครับ
นั่นพี่แอนมาพร้อมรอชิมแล้วล่ะครับ
แต่บอกก่อนนะว่าเมนูร้านนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ราเมนนะ
สาวจ๋าอดใจรอกันหน่อยเดี๋ยวได้ชิมทุกอย่างเลยล่ะครับ
ระหว่างที่เรากำลังใจจดใจจ่อกับการรออาหารนะคะพี่แอน
เดี๋ยวขอคุยกับพี่จิ๊บต่ออีกนิดนึงว่าแบบ
เอาจริงลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานในร้านเนี่ยเป็นเป็นลูกค้ากลุ่มไหนยังไงบ้าง

ค่ะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มวัยทำงาน กลุ่มวัยทำงานก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วก็จะมีนักเรียนนักศึกษาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่แอนแล้ว ก็มี ค่ะพี่แอน ของพี่แอนของพี่แอนจะอยู่ในรุ่นแม่ๆแบบนี้ไม่มากินเลยเหรอ คะ มา กับลูกเหรอคะ
กลุ่มวัยรุ่นอยู่อ่านี่ น่ารักจังเลย ก็คือทาน ได้ทุกเพศทุก วัย เพราะว่า ราคาเราจับต้องได้แล้ว ที่เปิดขายนี่ขายดีมากเรียกได้ว่ามีจุดพีคเลยนะ ค่ะ ก็ จะมีเยอะ ค่ะ ใช่ ค่ะ จับต้อง ได้ ตอนตอนแรกๆก่
อนค่ะน้องใบตองเริ่ม แรกก็จะอยู่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ชามต่อวัน ค่ะ ค่ะ อ่าแล้ว จุดพี
คือตอนไหน จุดพีคตอนประมาณช่ว
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ

กัน อะเดี๋ยวนะตอนนี้พี่แอนบอกน้ำลายสอแล้วอาหารก็พร้อม แล้ว อะ เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟค่ะ ลำไส้บิด เลยค่ะ หิวมาก โอ้ยน่ากินจริงๆเลยล่ะครับคุณจิ๊บเขาจัดเต็มเตรียมอาหารมาให้ล้นโต๊ะขนาดนี้อยากจะไปขอนั่งร่วมโต๊ะทานอาหารกับน้องใบตองกับพี่แอนจริงๆเลยล่ะครับอุ้ยน้ำลายไหล โอ้โหคุ้มค่ากับที่รอคอยไหมคะพี่แอน เต็มโต๊ะ คือมัน แบบว่า ตระการตาดีมาก
เลยค่ะเป็นแบบ ราเมงชนิดต่างๆใช่ไหม คะเป็นแบบ ต่าง ค่ะ โอ้แต่หนูก็แนะนำ ไม่ได้ต้องถามพี่จิ๊บแล้วแหละให้พี่จิ๊ บแนะนำมีอะไร บ้าง ได้ค่ะแนะนำ ซุปในราเมนนะคะ

เปิดมาใหม่สดๆร้อนๆเลยจะเป็นราเมน spicy นะคะ ว้าว นี่ก็สามารถที่จะ spicy งั้นพี่แอนลองเลือกเลย ให้พี่แอนเลือกก่อนว่าอยากชิ ใช่ค่ะ
ส่วนซุปที่คุณแอนชิมอะค่ะจะเป็นซุปโชยุ
อันนี้ก็จะเป็นซุปซีอิ๊วญี่ปุ่น อันนี้ก็จะออกรสชาติหวานๆเค็มๆไหมค่ะ

ส่วนต่อไปก็จะเป็นซุปทงคัตสึนะคะ ซุปทงคัตสึนี้ก็จะเคี่ยวจากกระดูกหมู ค่ะ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นซุปปลาค่ะ ซุปปลานี้จะหอมกลิ่นปลาค่ะ
นี่คือที่อื่นเขาก็จะมีสูตรนี้เหมือนเราหมดไหมคะหรือว่าอันไหนที่แบบที่อื่นไม่มี
ถ้าที่เราที่เดียวตอนนี้ก็จะมีจะเป็น ราเมงซุปแกงกะหรี่
ที่จะไม่ค่อยเห็นที่ร้านไหนเลยค่ะ อันนี้เกิดจากการพัฒนาจากแกงกะหรี่จากร้านเราร้านเดิมอะนะคะ
แล้วก็พัฒนามาพิเศษก็คือกลิ่นจะไม่ฉุนเครื่องเทศเด็กสามารถทานได้
บางคนบอกว่าไม่ชอบทานแกงกะหรี่เพราะว่ามันจะมีกลิ่นเครื่องเทศที่มันแรงเนาะแต่อันนี้คือพัฒนาสูตร
นี่ชิมได้ไหมคะ อันนี้เป็นไข่ต้มไข่ดองซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะพี่ โอ้ยน่ากิน
ทำงานอยู่ลูกแม่เป็นเศรษฐีแล้วแม่ไม่ว่าง อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้คือเป็นราเมงชามปกติอะค่ะ
เท่าไหร่คะชามปกติ อุ้ยไม่ถึงร้อย แปดสิบเก้าบาทค่ะ
น้ำซุปแต่ละซุปเนี่ยได้มาจากไหนอะคะ
เกิดจากการที่เชฟญี่ปุ่นอยู่กับจิ๊บในร้านเก่าอะค่ะร้านร้านตุ้มสุโก้ย
แล้วก็มาทดลองพัฒนากันประมาณสองเดือนเลยเพื่อจะได้เป็นสูตรนี้ของเรามา
คือสองเดือนนี่คือทดลองน้ำซุปกันอย่างเดียวเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ ลองปรับสูตรการหาวัตถุดิบต่างๆ เพื่อให้เราสามารถคุมในราคา ยี่สิบห้า บาทได้
เมื่อก่อนนะคะพี่แอนซุปจิ๊บจะต้องเคี่ยวเองทั้งหมดเลยใช้เวลา ก่อนจะเปิดร้านนะคะ อ๋อ
แล้วก็ตอนเปิดร้านเริ่มแรกเนี่ยเราก็ทำซอสเองเคี่ยวซอสเองซอสทงคัตสึก็ใช้เวลาในการเคี่ยวหกชั่วโมง
แต่หลังจากนี้ค่ะประมาณช่วงเปิดได้ประมาณสองเดือนเราก็เอาสูตรซอสเข้าโรงงานเพื่อว่าให้เป็นมาตรฐานมากขึ้น
ก็คือแบบว่ามันจะเป็นมาตรฐานเดียวกันหมด ก็คือจะมีแบบเหมือนครัวกลางและเพราะว่าถ้าเราจะขยายสาขาเราก็ต้องควบคุมวัตถุดิบแล้วก็มาตรฐานของรสชาติ
ใช่ค่ะแล้วก็ กำลังการผลิตเราก็เพิ่ม ขึ้นได้ อืม ค่ะ
พี่จิ๊บคะพอมันเป็นชามเล็กๆอย่างนี้เคยมีคนเข้ามาแข่งกันทานแบบที่เรียงต่อๆกันเป็นคอนโดแบบเยอะที่สุดเท่าไหร่ยังไงไหม
มีผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงก็จะ ทานกันสองเซตค่ะเป็นสิบชาม ส่วนเป็น ผู้ชายนะคะสอง ค่ะ โ ห
พี่สู้สุดใจขาดดิ้นเลยพี่จะอดอาหารไปล่วงหน้าก่อนวันค่ะ
ทำให้กระเพาะแบบว่างเปล่ารอรับ
บอกเลยว่าเมนูเขาเยอะจริงนะให้พี่จิ๊บฝากร้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ค่ะ
ฝากร้านราเมนนะนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกท่านที่ชมมาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ

คือมีโปรโมชั่นทานครบ ห้า ซุปอะค่ะ แถมฟรีอีกหนึ่งซุปนะคะ สามารถแจ้งพนักงาน ค่ะ
ดีใจมากเลย เพียงแค่บอกว่าดูมาจากรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
ใครอยู่แถวอนุสวรีหรือว่าอยากจะมาอุดหนุนแวะมาได้ที่นี่เซ็นเตอร์วันนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่จิ๊บมากๆนะคะ
สำหรับเมนูอาหารเยอะแยะรวมถึงโปรโมชั่นดีๆด้วย
สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้รู้แล้วรีบบอกต่อคนข้างๆด้วยนะครับ